ถ้ายังจำกันได้ที่มีครูเนี่ย
สอบผ่านการบรรจุเป็นข้าราชการครูแล้ว

แต่ปรากฏว่าด้วยความผิดพลาดของต้นสังกัด

แล้วก็ต้องกลับมาทอผ้าที่บ้านนะคะ
ตอนนี้มีโรงเรียนที่เธอเคยศึกษาค่ะ

เป็นครูอัตราจ้างชั่วคราวแล้วค่ะ

หรือว่าครูแอนชาวจังหวัดสุโขทัย

สองครูสาวที่ร้องเรียนว่าต้นสังกัด
ทำงานผิดพลาดในการเรียกบรรจุ
ข้าราชการครูจนพลาดการบรรจุ

ทั้งที่ปฏิบัติงานการสอนไปแล้วถึงห้าเดือน

มหนึ่งและมสองวันละสองคาบวิชา

มีมติให้ครูแอนสอนเป็นการชั่วคราวก่อน

เกษียณอายุราชการของครูคนเก่า
รวมถึงเป็นการปลอบขวัญด้วย
ก็ทำให้ครูแอนคลายกังวลใจไปได้
ครูแอนก็ใช้ช่วงเวลาที่เหลือจากการสอน

เพื่อจะได้มีเวลาดำเนินการเรื่องร้องเรียน

ก็จะทำหน้าที่ครูด้วยจิตวิญญาณ
ไม่นำเรื่องส่วนตัวมาข้องเกี่ยวกับการสอน
ขอให้เวลากับการสอนอย่างเต็มที่
และพร้อมจะกลับเข้ารับราชการครูทุกเมื่อค่ะ
ส่วนที่โรงเรียนเลยพิทยาคม

ก็ยินดีรับครูวันเข้าไปเป็นครูอัตราจ้างชั่วคราว

แต่ว่าครูวันเนี่ยยังต้องดำเนินเรื่องร้องเรียน

กรณีที่มีข่าวว่านายแพทย์ธีรเกียจเจริญเศรษฐศิลป์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
สั่งเร่งดำเนินการให้ครูทั้งสองคน
กลับไปปฏิบัติหน้าที่โดยเร็วที่สุด

แต่ก็ต้องรอหนังสือคำสั่งอย่างเป็นทางการก่อน
ที่จะเรียกให้ทั้งสองคนกลับเข้ารับราชการ